ในช่วงนี้นะคะมาเอาใจคอเพลงยุค เก้าสิบ ยุคของดิฉันกันบ้างดีกว่านะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรับฟี่แนนซี่รวมไปถึงโมเมกันด้วย และในวันนี้เรามีบรรยากาศการซักซ้อมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
สำหรับเหล่าศิลปินยุค เก้าสิบ ที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้งนำทีมโดยราฟฟี่ธนัชชา แนนซี่นันทพรสว่างแจ้ง
ดูโอพี่น้องที่หลายคนคิดถึง มาพร้อมกับนักร้องเสียงดีโมเมนภัสสรเจ้าของเพลงฮิตกระดุกกระดิก
โดยทั้งสามคนเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเพราะห่างหายจากเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ไปนานถึง สิบเก้า ปีเต็ม
ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมเพลงฮิตที่คุ้นหูเตรียมนำกลับมาร้องเอาใจแฟนเพลงที่เฝ้ารอกันมาอย่างยาวนาน
รวมถึงอีกหนึ่งความพิเศษนั่นก็คือหนุ่มราฟฟี่ ลงทุนบินกลับจากอเมริกามาอยู่ประเทศไทยนานหนึ่งเดือนเต็มเพื่อคอนเสิร์ตนี้เลยล่ะค่ะ
ใช่หากินบ่อยๆ คือกระดุกกระดิกแต่ว่านอกเหนือจากนั้นที่ เดี๋ยวจะได้ชมกันเนี่ย อ่าใช่ใช่
แทบจะเรียกว่าต้องมาเปิดฟังกันใหม่

ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าไม่ได้ ขึ้นมาตั้งสิบกว่าปีได้แล้วตื่นเต้นค่ะ

เอ้ยไม่น่าพูดตัวเลขเลย

เราเชื่อว่าคนที่โตมากับเพลงของพวกเราก็มีเยอะ
แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะแบบน่าจะอยากดู
อยากจะกลับไปฟังอะไรที่คุ้นชินแล้วแบบร้องตามได้
ก็ได้มาเผยถึงช่วงที่ห่างหายไปจากวงการเป็นเวลานาน
มีชีวิตครอบครัวที่อเมริกาพร้อมทำธุรกิจส่วนตัว
ฝากน้องสาวก็ผันตัวไปทำงานประจำ
แต่ก็ยังมีงานร้องเพลงประกอบโฆษณาบ้าง

กลับมามีผลงานร่วมกันอีกครั้งในฐานะดูโอ
คงจะไม่มีโอกาสอย่างแน่นอนค่ะ

เป็นของตัวเองเรียบร้อยอยู่ที่อเมริกานะครับ
ก็ไปได้ประมาณ สิบสามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ
แล้วก็มีลูกสองคนแต่งงานเรียบร้อยมานานแล้วครับ

ทั้งคู่ค่ะทั้งคู่เลย ทั้งคู่
ตอนนี้ผมก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่นู่นที่เมืองไทย

นานๆจะกลับมาที่ไทยทีหนึ่งหลายปีเหมือนกันนะสี่ห้า

ยังมีไม่ได้แต่งงานนะคะแต่ว่ามีคนที่คบดูใจแล้วค่ะ
ก็ทำงานมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรี

ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเราอาจจะพอตรงจุดนี้แล้วดีกว่า
แล้วเราก็หันไปทำงานที่เป็นประจำบริษัท

เพราะว่าพี่ฟี่เองเขาก็อยู่อเมริกานะคะ

เราก็ต่างคนต่างแบบมีภาระหน้าที่อะไรของตัวเอง
หน้าที่ของแต่ละคน แยกกันไป ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตนี้อยากไปดูมากเลยนะ
ทำให้นึกถึงสมัยก่อนสมัยที่ยังแบบ
กอเทปอะ กอให้ฟังเพลงที่เราชอบอะ ยุคอะไร เฮ้ยรู้ รู้เลยว่าเกิดยุคไหนอะ